มีคุณลุงคนหนึ่งชื่อคุณลุงสมจิตที่แกกรีดยางอยู่ในสวนยาง
ทีนี้มีคนมายิงใส่
ค่ะ ทีแรกลุงอะวิ่งหนีไปสุดท้ายลุงแกเสียชีวิตครับ
ตำรวจพยายามตามจับคนก่อเหตุสุดท้าย

ที่มายิงลุงสมจิตเนี่ยเพราะอะไร

ทวีศักดิ์อายุ สี่สิบสอง ปีผู้ต้องหาครับที่ตำรวจภูธรห้วยยอด
ร่วมกับตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดตรังไปจับมาไว้ได้ครับ
วัยหกสิบสองปีตอนที่กรีดยางในสวน

ลุงเนี่ยวิ่งหนีไปได้ห้าสิบเมตรแล้วก็ล้มลงเสียชีวิต
ที่ริมถนนสายบ้านห้วยหนังใต้ครับ
ทวีศักดิ์คนก่อเหตุสารภาพว่าผมยิงลุงสมจิตจริง

ถูกลุงสมจิตเนี่ยล้อปมด้อยบ่อยครับ

พิการขาลีบแถมไปล้อต่อหน้าคนอื่นหลายรอบเลย

ทวีศักดิ์เขาบอกว่าเขาตั้งใจจะยิงที่ขา
ของลุงสมจิตให้พิการเหมือนเขาเอง
เห็นล้อดีนักใช่ไหมก็จะยิงขาซะ
ต่อมาตำรวจให้นายทวีศักดิ์คนก่อเหตุไปชี้จุดที่ซ่อนปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์ที่ใช้ก่อเหตุในป่า
แล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับก่อนจะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก่อนจะนำฝากขังที่ศาลจังหวัดตรัง
และผู้ก่อเหตุไม่ขอยื่นประกันตัวด้วยครับ
พ่อของนายทวีศักดิ์คนก่อเหตุบอกว่า
ลูกชายไม่เห็นเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลย
สาเหตุที่ลูกชายไม่พอใจที่โดนลุงสมจิตมาล้อเลียนปมด้อยเรื่องความพิการนั้น

ก่อนหน้านี้ลูกชายเนี่ยมีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคน
แต่ก็หย่าร้างกันไปต่อมาลูกชายไปมีภรรยาใหม่
แล้วก่อนเกิดเหตุไม่กี่วัน ลูกชายกับลุงสมจิต เนี่ย นั่นนี่ตัวหน้าคนโบราณการ น้องไม่เอานะ
เจอกันที่ร้านค้าในชุมชนแล้วคนก็เยอะด้วยตอนนั้นน่ะ
แล้วลุงสมจิตได้ล้อเลียนถึงปมด้อยของลูกชายพ่อเขา
ว่าเนี่ยพิการขาลีบเดี๋ยวจะเอา จะเอาเมียใหม่ทำไมล้ออะไรประมาณนี้ครับ
ทำอะไร ก็ทำไม่ ได้เหมือนคน ปกติ จึง อาจเป็นเหตุให้ลูกชายของเขาไม่ พอใจหรือ ว่าเรา ไปนั่งมา นั่งซื้อของ ได้ หนวนมาจ้า
ก็เลยก่อเหตุขึ้นครับอย่างไรก็ตามก็ทางลุงสมจิตไม่ได้มีโอกาสได้มาแก้ต่างนะครับ